แต่ว่าใครที่เป็นสายแบบชอบทานของหวานก็ได้ของเขาก็ได้ของกินเล่นก็ได้เนี่ย
โดยเฉพาะสาวอย่างเราอาจจะชอบกินเครป
แล้วร้านเคฟที่ที่ฉันจะพาไปร้านนี้นะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นเครปที่แบบไส้แน่นมาพร้อมกับรถฟู้ดทักที่
เฮ้ยสวยงามมากอะค่ะ
นี่สีสันของรถเป็นไงฮะ โอ้โห

ใช่เป็นเครปหนึ่งร้อยไส้
เครปร้อยไส้แปลว่าไส้เขาต้องเยอะมากคุณ
ชื่อร้านของเขาก็คือร้านเครปร้อยไส้นี่แหละค่ะ
ตั้งอยู่หน้าธนาคารกรุงเทพตลาดวโรรสเลย
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะตรงนี้ก็
คนเยอะอยู่แล้วนะคะคือเขาจะดัดแปลงรถโฟลกของตัวเอง
แล้วเครปของร้านนี้ต้องบอกว่าพิเศษกว่าร้านอื่น
เพราะว่าเขามีเครปเป็นเครปต้มยำเป็นต้มยำรวมทะเลอะเหมือนพิซซ่าไหม
เครปมันส่วนใหญ่มันต้องเป็นของหวานสิ เออมันจะมีของเขาก็จะเป็นแฮมชีสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อเหรอ
แต่อันนี้เป็นเครปต้มยำรวมทะเลค่ะน่ากินน่าทานเหมือนกันเนาะ
คือเครื่องเขาแน่นเลยเครื่องต้มยำมาแน่นมีกุ้งชิ้นใหญ่ด้วย
บางคนบอกว่าอยากใส่ปูก็ได้ใส่ปลาหมึกก็ได้แล้วก็โรยเครื่องต้มยำเน้นด้วยนะคะ
แล้วที่เด็ดที่สุดมาหมดมาหมดก็คือซอสเขาเป็นซอสต้มยำคุณ
อ๋อเหรอใช่เขาบอกเป็นทางร้านเนี่ยคิดค้นเองนะสูตรนี้นะ
รสชาติก็จะได้ฟิลแบบรสชาติต้มยำจัดจ้านถึงใจสะใจ
ถ้าได้กินรับรองฟินค่ะบอกเลยนะคะ
แล้วนอกจากเครปต้มยำทะเลแล้วเนี่ยนะทางร้านเขาก็ยังมีอื่นอีกเยอะเลย
ข้าวหวานมีหมดเลยนะคะหรือว่าหน้าแปลกก็มีให้เลือก
ไม่ว่าจะเป็นเครปกะเพรา เดี๋ยวก่อนนะ
เคฟกะเพรา มีไข่ดาวด้วยไหม เออ
ก็ถ้าใส่ไข่ก็ได้จะเป็นไข่เจียวไข่ดาวก็ได้
หรือจะเป็นเครปบราวนี่ก็มีแล้วราคาเขาก็น่ารักมาก
เริ่มต้นสามสิบเก้าบาทเลยนะคะก็ใครอยากลองลิ้มชิมรสไปกันได้ที่เชียงใหม่นะจ๊ะ
หน้าธนาคารกรุงเทพตลาดวโรรสจ้า จ้า

รีบสั่งเป็นหมูหยองไม่ใช่หมูยัง
แล้วดูคุณผู้ชมส่งมาดิกล้วยเชื่อมน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างนี้ก็มี
แล้วอีกข้อความหนึ่งของหวานหนึ่งเดียวในดวงใจ

เดี๋ยวสะเดาน้ำปลาหวานเขาไว้กินกับข้าว